นโยบายของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ
ก็เห็นหน้าผมคงเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับ
ที่จะต้องอภิปรายในเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวกับสาธารณสุข
แต่มีคำถามครับตั้งแต่ต้นเลยว่า
นโยบายสาธารณสุขของท่านเนี่ย
จะทำให้สาธารณสุขได้จริงหรือไม่
หรือรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับ

เริ่มต้นมาด้วยการนำเสนอในเรื่องสังคมสูงวัยนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนครับว่าประเทศไทยกำลังจะเดินเข้าสู่สังคมที่มีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ
และท่านก็ได้ชี้ว่าปัญหาของสังคมสูงวัยเนี่ยคือ
การลดลงของสัดส่วนของประชากรในวัยทำงาน
ถ้าเรามองในแง่มุมของฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยนะครับ

เบาหวานความดันไขมันครับ
พุ่งสูงขึ้นแน่นอนโรคเรื้อรัง

แต่ ประชากรในวัยทำงานที่ลดลง
ก็บ่งบอกถึงปริมาณของแพทย์
แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ลดลงด้วยเช่นกัน

จะสร้างภาระให้กับระบบสาธารณสุขก็คือ

แต่หมอเนี่ยลดลงนะครับ
ท่านจะทำอย่างไร

นโยบายของท่านเนี่ยผมต้องบอกว่า
นั่งฟังทั้งหมดที่เกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับ
โยบายที่ละเอียดที่สุดคือนโยบายยกระดับ สามสิบบาท
รักษาทุกโรค ขีดเส้นใต้ สามสิบบาท
อันนี้ฝากคำถามไปก่อนอันดับที่หนึ่งนะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้เราเป็นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
ประชาชนจ่ายศูนย์บาทรักษาทุกโรคทุกที่อยู่แล้วนะครับ
เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้ท่านต้องการให้เครดิตท่าน อดีตหัวหน้าสุดารัตน์หรือเปล่า
เพราะว่าท่านก็ทำสามสิบบาทมาเหมือนกันนะครับ
แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นครอบคลุมมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้น
ซึ่งแน่นอนครับคงไม่มีรัฐบาลไหนนะครับที่จะมาบอกว่าจะทำประสิทธิภาพให้น้อยลง
ครอบคลุมต่ำลงคุณภาพแย่

ผมจับประเด็นออกมาได้ทั้งหมดว่าท่านได้พูดถึงทั้งหมด หก องค์ประกอบสไลด์ถัดไป
องค์ประกอบนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ
เริ่มแรกนะครับก็โอ้ฟอนต์ฟอนต์มันขยับนะฮะ
ขอเปิดมันปิดอาจจะไม่เป็นไรไม่ทันละนะครับเริ่มแรกครับ
บริการพื้นฐานใกล้บ้านเนี่ยนะครับท่านบอกว่าท่านจะให้ผู้ป่วย
สามารถนัดพบแพทย์ตรวจเลือดรับยาได้

แต่ผมจำได้ครับตอนนั้นผมไปดีเบตเจอหลายท่านเลย
เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขตอนช่วงหาเสียงนะครับ
ท่านมีนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของ telemedicine
มีนโยบายในเรื่องของการนัดคิวคุณหมอออนไลน์
ไม่แน่ใจว่ามันหายไปจากในคำแถลง
แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะนัดพบใกล้บ้าน
ตรวจเลือดใกล้บ้านรับยาใกล้บ้าน

ต้องไปรปชนะครับหรือว่าสามารถนัดคิวจากรพสต.
เพื่อนัดที่โรงพยาบาลจังหวัดได้
หรืออย่างไรนะครับอยากให้ลงในรายละเอียดเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับแล้วก็
ถ้านำนโยบายของพรรคก้าวไกลไปร่วมด้วย

นะครับไปตรวจปุ๊บแล้วก็ส่งยาไปที่บ้าน

ลดความแออัดลดการกระจุกตัวของคนไข้

นะครับ อันต่อไปก็คือประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวสสสุพนัทมีชัยนันท์เนี่ย

คือในเรื่องของการลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์
ซึ่งพรรคก้าวไกลเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับ
แล้วก็เห็นท่านพูดขึ้นมาด้วยตอนดีเบตตอนนั้นท่านก็พูดตอนหาเสียงนะครับ
ตอนนี้ก็มีนะครับ แต่มีแค่นี้ มีแค่นี้เลยฮะ
ลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ครับ
มีแค่นี้เลยท่านไม่ได้บอกเลยว่าท่านจะลดยังไงครับ
แต่เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลมานำเสนอว่า
หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอาจารย์ชลน่านนะครับ
ได้รับตำแหน่งแล้วท่านได้ขยับทำเรื่องนี้อย่างไรบ้าง

อันต่อไปครับคือเรื่องการสร้างเสริมแล้วก็ป้องกัน
ท่านบอกว่าท่านจะเน้นในเรื่องของวัคซีน
ที่จะก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้เนี่ยนะครับ
มันมีการฉีดอยู่แล้วนะครับในประเทศไทย
ปัญหาไม่ใช่ไม่มี ปัญหาคือมีแบบกระปิดกระปลอยครับท่านประธาน
คือบางปีมีบางปีไม่มี มีสองปีเว้นไปปีหนึ่งแบบนี้ฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้คำมั่นสัญญาครับประชาชน
อยากได้คำมั่นสัญญานะครับว่าท่านสามารถที่ทำให้มีวัคซีนเนี้ยทุกปีได้ไหม
พรรคก้าวไกลเราครับเราแถลงนโยบายไปตอนนั้นนะครับ
หาเสียงเราบอกเลยว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลนะ

เลยอยากถามท่านว่าท่านจะหาให้ทุกปีไหมเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว

ประจำท้องถิ่นดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายดีครับ
อันนี้เห็นตรงกันครับพรรคก้าวไกลแล้วก็นำเสนอเหมือนกัน

หนึ่งอำเภอหนึ่งสถานชีวาภิบาล

ท้องถิ่นนี่ระดับไหนฮะ

สถานชีวาพิบาลของท่านเนี่ย

เรื่องของบัตรประชาชนใบเดียว
รักษาทุกโรครักษาทุกที่

เลยไม่แน่ใจว่าท่านนายก
ท่านเคยไปใช้บริการบัตรทองบริการบัตรและประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ก็ใช้ได้ทุกที่อยู่แล้ว
ท่านให้เครดิตท่านท่านนั่งอยู่ด้วย
ก็บัตรประชาชนใบเดียวก็เข้าไปใช้ได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงทุกที่เหมือนกันครับ นะครับ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะท่านเคยไปใช้หรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ประเด็นสำคัญที่ท่านต่อมาคือข้อมูลทั้งหมดจะถูกเชื่อมต่อครับ
บนฐานข้อมูลที่มีความปลอดภัย
ปัญหาคือว่า เราไม่แน่ใจว่าการเชื่อมฐานข้อมูลของท่านเนี่ย
หนึ่งเลยนะครับท่านจะรวมศูนย์หรือท่านจะกระจายโหนด
เพราะว่าถ้าท่านรวมศูนย์ปุ๊บเนี่ยและท่านถูกโจมตีเนี่ย
เหมือนรัฐบาลที่แล้วเนี่ยนะครับที่มีการลีกออกมา
แอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์สาธารณสุขเนี่ย
แต่ปรากฏว่าขออนุญาตไม่เอ่ยนามท่านแล้วกันนะครับ
ท่านอดีตรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็บอกว่า
ข้อมูลนี้มันไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่หรอกนะครับ
แล้วท่านจะป้องกันความปลอดภัยทางไซเบอร์ที่จะรวมข้อมูลของคนทั้งประเทศเนี่ย
แล้วอันนี้พอเชื่อมฐานข้อมูลทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย
มันไม่ใช่แค่ข้อมูลแบบชื่อนามสกุลที่อยู่บัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขโทรศัพท์นะ
และมันจำเป็นสมควรที่จะต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างยิ่งครับ
ในองค์ประกอบสุดท้ายนะครับท่านพูดถึงเรื่องของน้ำประปาครับ
ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากและพวกผมดีใจมากนะครับ
ธนทรนี่ทราบมาว่านั่งอยู่ที่บ้านฟังอยู่โอ้ตบมือเลยนะครับ
พัฒนาน้ำประปาเนี่ยนะครับเพราะว่าพรรคก้าวไกลเรานำเสนอมาตลอดเรื่องน้ำประปา
ดื่มได้ครับ แต่ผมต้องมาเจาะดูทีละคำจริงๆนะครับ
เพราะว่าเราบาดเจ็บกันจากคำโฆษณากันมาเยอะแล้วนะครับ
ขีดเส้นใต้ครับน้ำสะอาดสำหรับการอุปโภคและบริโภคอย่างทั่วถึงครับ
สะอาดสะอาดระดับไหนสะอาดในระดับที่สามารถอุปโภคกับบริโภคได้อย่างทั่วถึง
แต่สะอาดถึงระดับดื่มได้หรือเปล่า หรือการอุปโภคหรือบริโภคของท่านคือประมาณล้างมือรดน้ำต้นไม้
อันนี้แถลงให้เราชัดเจนกันนิดนึงครับว่าคำว่าสะอาดในระดับที่จะอุปโภคและบริโภคได้อย่างทั่วถึงของท่านเนี่ย
หมายถึงอะไรนะครับ ขึ้นสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้ต้องขออนุญาตจริงๆ ขออนุญาตตรวจการบ้านหน่อยนะครับ
กับนโยบายที่ขอสไลด์ขึ้นนิดนึงครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับ
นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่จะยกระดับ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคนะครับ
ท่านได้หาเสียงเอาไว้ สิบ นโยบายนะครับของพรรคก้าวไกลในสาธารณสุขมี ยี่สิบหก นโยบาย
อันนี้ไม่ได้ขิงกันนะครับไม่ได้บอกว่าจำนวนเยอะกว่าจะดีกว่านะครับแค่บอกเฉยๆนะฮะ
มีสิบอัน เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าท่านนายกนี่แถลงไปหกอย่าง ผมก็ลองจับด้วยความเป็นธรรมเลยนะครับ
แฟร์เลยของท่านเนี่ยมีอยู่แปดอันหายไปสองอัน หายไปเบอร์แปดกับหายไปเบอร์
สิบ เบอร์แปดคืออะไร เบอร์แปดคือเรื่องของสุขภาพจิตครับท่านบอกว่าจะสามารถให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะปรึกษาหารือ
ตรวจสุขภาพจิตนะครับกับจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาได้ผ่านทาง telemedicine โอ้ดีมากพรรคก้าวไกลเราก็มีแบบนี้เหมือนกัน
สนับสนุนครับแต่มันหายไปแต่เดี๋ยวเพื่อความเป็นธรรมครับเดี๋ยวท่านนายกมีพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพใจมานิดนึงมีประโยคนึง
เดี๋ยวผมเอาให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนแย้งขึ้นมานะครับแต่นโยบายที่สิบเนี่ยนะครับข้างบนเนี่ยอันนี้ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง
คือนโยบายเรื่อง ห้าสิบ เขต ห้าสิบ โรงพยาบาล บอกว่าต้องมีโรงพยาบาลรัฐขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงประจำทุกเขต
อันนี้ไม่เห็นด้วยเลยท่านประธานครับเพราะอะไรเพราะว่า หมอเนี่ยนะครับต่อประชากรเนี่ยนะครับในกรุงเทพเนี่ยอยู่สักประมาณหนึ่งต่อหก
หนึ่งต่อ สองพัน ถึงหนึ่งต่อสอง สามพัน นี่มันเกินไปแล้ว
แต่ถ้าดูที่แย่ที่สุดครับอยู่ที่บึงกาฬครับ
บึงกาฬนี่อยู่ประมาณสักหนึ่งต่อ ห้าพัน ถึงหนึ่งต่อ
เพราะฉะนั้นเห็นกันไหมฮะท่านประธานครับว่า
ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่การกระจุกตัวครับ
คือแพทย์เนี่ยมีอัตราส่วนที่จะกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมากกว่า
และมีความขาดแคลนของการกระจายตัวออกไปสู่ต่างจังหวัด
เพราะฉะนั้นถ้าท่านสร้างโรงพยาบาลใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงทุกเขต
ในกรุงเทพมหานครโดยที่ไม่คำนึงถึงอะไรเลยนะครับ

มองไปข้างหน้าเจออะไรฮะโรงพยาบาลจุฬา
หันไปทางซ้ายเจออะไรครับ โรงพยาบาลตำรวจครับ
ข้างหลังครับ ลามาครับเดินไปอีกถนนหนึ่งครับเจอใครครับ
ท่านจะสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงในเขตเหล่านี้อีกเหรอฮะ
ท่านข้ามมาฝั่งธนครับเจอศรีราช

แต่ก่อนที่จะมีศูนย์การแพทย์กาญจนาท่านจะไปเจออีกทีหนึ่ง
คือโรงพยาบาลจังหวัดนครปฐมนะครับห่างไปแปดสิบโล
ท่านจะทำห้าสิบเขตห้าสิบโรงพยาบาลจริงเหรอฮะ
แต่เพื่อความเป็นธรรมครับ ในคำแถลงเมื่อกี้ไม่มี
อันนี้ตอนหาเสียงครับ แล้วท่านก็ทำภาพอินโฟกราฟิก
กรุงเทพมหานครสีแดงเถือกเลย
นะครับแต่พอออกมามันมันแดงอยู่ตรงขวาขวานิดนึง

แล้วก็หายไปจากคำแถลงนโยบายนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ครับ อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกครับ
เดี๋ยวก็จะมีคนมาบอกเอ้ยนายกพูดถึงสุขภาพใจด้วยนะครับ
มีพูดถึงครับมีบอกว่าจะให้ครูแนะแนวเนี่ยดูทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเด็กนักเรียนด้วย
ซึ่งอันนี้เราเห็นด้วยนะครับแต่ว่าของพรรคก้าวไกลเนี่ย
เรา มีนโยบายไปถึงคุณครูในสาขาอื่นๆด้วยนะครับ
ที่ไม่ใช่แค่ครูแนะแนวอย่างเดียวที่จะดูแลสุขภาพใจของนักเรียน
เราดูแลไปถึงตัว พนักงานโรงงานต่างๆในระดับสองร้อยคนสามร้อยคนขึ้นไปนะครับ
ที่มีแพทย์อาชีววิทยาศาสตร์เนี่ยเราอยากให้จะมีจิตแพทย์ด้วยเป็นต้นนะครับ
ก็ฝากท่านนายกไปด้วยนะครับ
สไลด์ถัดไปครับ ตรวจการบ้านกระทรวงหน่อยนะครับ
พรรคเพื่อไทยโฆษณามาครับมีถนนเลี้ยวรถคดเคี้ยวสามร้อยโค้งเนี่ยนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขครับข้าราชการทำออกมาครับ
เรียกว่าได้ใจนายไปเต็มๆนะครับแบบนี้เรียกว่าอยู่เป็น
อันนี้เป็นคำชมนะครับเพราะว่าเราสนับสนุนให้
ฝ่ายข้าราชการเนี่ยจะต้องฟังทางฝ่ายการเมืองถูกแล้วนะครับ
เพราะว่าฝ่ายการเมืองรับนโยบายจากการที่ไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนมา
แล้วก็ส่งต่อนโยบายให้กับฝ่ายข้าราชการที่จะดำเนินการต่อไป
แบบนี้ดีครับอันนี้คือคำชมนะครับว่าอยู่เป็นนะฮะ

ทีนี้เราลองมาเจาะดูว่ามีอะไรไม่มีอะไรนะครับ
ปัญหาก็คือว่านี่ฮะเบอร์สามโรงพยาบาลเขตเมืองยังมีอยู่เลย
แต่ว่าข้าราชการเนี่ยมีพูดถึงว่าเออเฮ้ยมันน่าจะเป็นโรงพยาบาลปริมณฑลนะฮะ
ในบรรทัดที่สองนะตัวอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ

แต่ประเด็นที่หนึ่งครับคือการสร้างขวัญและกำลังใจบุคลากร

ท่านนายกก็ได้แถลงด้วยว่าจะ เพิ่มแพทย์นะครับ

เพิ่มบุคลากรลดภาระงาน

มีข่าวออกมาครับเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมปีนี้นะครับ
แล้วก็มีการประชุมที่ประชุมของอธิการบดีของทั่วประเทศ
มีส่งคณะคณบดีคณะแพทย์มาเลยตัวแทนนะครับไปประชุมกันวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
ประธานเนี่ยเป็นรองปลัดกระทรวงนะครับคืออาจารย์ทวีสินนี่เอ่ยนาม
ปัญหาคือท่านบอกว่าท่านจะเพิ่มแพทย์ในระบบกระทรวงสาธารณสุข
เนี่ยสองร้อยคนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนก็คือคุณหมอเนี่ยปีหนึ่งจบประมาณสัก สองพันแปดร้อย คนตีกลมๆนะคร
เข้าไปสู่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย คนอ้าวหายไปไหนพันหนึ่ง พันหนึ่ง
ก็อาจจะไปอยู่ที่กลาโหมมั่งไปอยู่ยุติธรรมมั่งแล้วก็ให้ไปเรียนต่อเลยครับ
เช่นสาขาขาดแคลนอย่างผมเนี้ยอย่างนิติเวชอย่างจิตเวชหรือรังสีรักษาอะไรเงี้ยนะครับ
มะเร็งวิทยาอะไรเงี้ยคือให้เขาไปเรียนต่อเลย
แล้วก็มีโรงเรียนแพทย์ใหม่เช่นโรงเรียนแพทย์จังหวัดพยาวเปิดขึ้นมา
ยังไม่มีอาจารย์ก็พยายามส่งให้เขาไปเรียนเพื่อป้อนให้เป็นโรงเรียนแพทย์ใหม่ๆ
ผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับมันก็จะมีส่งนู่นไปนี่มีจัดโคต้ากัน
ปัญหาคือกระทรวงบอกอย่างนี้ครับ เพิ่ม สองร้อย คนจาก หนึ่งพันแปดร้อย เป็น สองพัน เพิ่มยังไงครับ
ไปตัดคนอื่นมา นึกอันนี้ขออนุญาตจะได้เห็นภาพนะนิดเดียวนะฮะ
เหมือนใจแอนน่ะ นะครับไปทุบของมาจากโนบิตะนะครับบอกว่าของของนายก็คือของของฉันของของฉันก็คือของของฉัน
ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามีอยู่หนึ่งหน่วยงานครับที่ไม่ถูกยึดเลยแม้แต่คนเดียวครับ
ท่านประธานทายได้ไหมฮะ แพทย์ทหารครับ กระทรวงกลาโหมไม่ถูกตัดเลยครับ
แต่เพื่อความเป็นธรรมครับทราบมาว่า ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ
อาจารย์ชลน่านเนี่ยได้มีการพูดคุยเรื่องนี้นะครับมีการทำงานเรื่องนี้มาแล้ว
แล้วก็ปรับลดอย่างเท่าเทียมกันครับสรุปแพทย์ทหารโดนตัดด้วยครับ
แต่อีกทีหนึ่งนะครับ ท่านจะแก้ปัญหาเรื่องนี้เรื่องแพทย์ขาดแคลนที่ท่านบอกว่าจะเพิ่มจำนวนแพทย์อะ
โดยการที่ท่านไปเอาโคต้าคนอื่นแล้วลดแพทย์จากที่ท่านจะส่งไปเรียนต่อ
สาขาเฉพาะทางที่ขาดแคลนหรือที่จะต้องกลายไปเป็นอาจารย์แพทย์จริงๆเหรอฮะ
เพราะการทำแบบนี้มันเป็นการ ใช้คำขออนุญาตใช้สำนวนไทยนะอาจารย์นะ
มันเหมือนมันแก้แค่เอาหน้ารอดไปเท่านั้นเอง เพราะท้ายที่สุดแล้ว
เมื่ออาจารย์แพทย์ถูกลดจำนวนลงผมยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าส่งไปเรียนเนี่ย
สมมุติส่งไปเรียนอาจารย์แพทย์ได้ปีละสองคน เขาอยากได้สิบคนใช้เวลาห้าปี
อันนี้ไปตัดเขาเหลือคนเดียวกลายเป็นว่ากว่าเขาจะผลิตแพทย์เป็นอาจารย์เนี่ย
ใช้เวลาเต็มทั้งหมดสิบปีเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะขาดแคลนต่อไป
อาจารย์แพทย์หนึ่งคนเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะผลิตแพทย์เพิ่มได้อีกหลายคน
แล้วแพทย์ที่ขาดแคลนก็จะยิ่งขาดแคลนถูกต้องไหมครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่ท่านจะลดภาระงานแพทย์เนี่ย

การลดจำนวนผู้เจ็บป่วยลงทำให้คนไทยแข็งแรงขึ้นนะครับ

เท่าที่ทราบคือเกิดขึ้นจากฝ่ายราชการสีเขียวนะฮะ
ก่อนที่จะมีฝ่ายการเมืองเข้าไป

ซึ่งได้ปรับใหม่เอาถนนเลี้ยวรถคดเคี้ยวออกไปแล้ว

บอกว่าจะเพิ่มอัตราของการเกิดของเด็กคุณภาพ

ขอนิยามเด็กคุณภาพให้ผมนิดนึงได้ไหมฮะ

แล้วก็มีอีกนโยบายหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาเลย

คือ เหนือกว่าทุกโครงการเลยนะฮะ
คือโครงการพระราชดำริเฉลิมพระเกียรติ
ที่เกี่ยวเนื่องกับพระบรมวงศานุวงศ์

พอมีฝ่ายการเมืองเข้าไปปุ๊บอันนี้โผล่ขึ้นมาเลย
โครงการเหล่านี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงจะต้อง
ปกติไม่มีนะครับเอามาโชว์แบบนี้นะครับ
อยากถามว่าทำไม พอฝ่ายการเมืองเข้าไป
แล้วถึงมีโครงการแบบนี้โชว์ขึ้นมานะครับ
ก็อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ

แล้วก็มีพูดถึงเรื่องอื่นๆอีกนะครับ

ให้สามารถรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน

ท่านจะทำอย่างไรครับ

เพราะว่าเอาจริงโควิดมันก็ยังไม่ได้จบไป
ที่กำลังเข้ามาสู่ความกังวลกันเพิ่มขึ้น
และเราก็รู้อยู่แล้วว่ารอบของการเกิดโรคระบาดเนี่ยมันมี ทุกๆกี่ปี
เราก็ต้องเตรียมรับมือต่อสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ
โชคดีในครั้งนี้เนี่ยเราได้อาจารย์ชลนานซึ่งเป็นหมอเนี่ยครับ
จบจากสถาบันเดียวกันกับผมซะด้วยนะครับ
เข้าไปเนี่ยนะครับก็ต้องไปช่วยแก้ไขครับ

สรุปท่านจะสร้างความมั่นคงทางวัคซีนยังไงครับ
สรุปแล้วจะเป็นของรัฐหรือเปล่านะครับ

ผมขอขมวดนิดนึงว่าผมถามอะไรไปบ้างนะครับ

คำถามแรกนะครับที่ผมถามไปก็คือว่า

แล้วก็ผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ

สรุปท่านจะลดภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ยังไงครับ

เพราะว่าเท่าที่ทราบมาคือตอนนี้คือไปดึงโควต้าคนอื่นเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ
ตอนนี้แม้แต่ซูเนโอะก็โดนไจแอนท์แย่งมาด้วยนะครับ

อันที่สองก็คือสถานชีวาภิบาลเนี่ยนะครับ

สรุประดับการปกครองท้องถิ่นของท่านเนี่ยคือเท่าไหร่
สาม การเชื่อมต่อข้อมูลเวชระเบียนออนไลน์นะครับ
ท่านจะเชื่อมระบบไหนสรุปจะรวมศูนย์หรือจะแยกศูนย์
สี่น้ำประปาจะสะอาดถึงขนาดที่ดื่มได้หรือเปล่า
หรือสะอาดระดับไหนฮะอุปโภคบริโภคมันกว้างเกินไปครับ
ห้า คือคำถามเมื่อสักครู่นะครับความมั่นคงทางด้านวัคซีนและการเตรียมพร้อมกับโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำ
หกนะครับคือนโยบายสรุปแล้วนโยบายกรุงเทพห้าสิบเขตห้าสิบโรงพยาบาลขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเตียงท่านจะทำหรือเปล่า
มีการปรับนิดนึงนะครับว่าเออให้เป็นโรงพยาบาลที่อาจจะร่วมกับเอกชนหรืออะไรเงี้ยแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ช่วยแก้ไขใดๆครับ
เพราะว่าปัญหาก็คือว่ามันเกิดการกระจุกตัวครับ
กรุงเทพไม่ได้มีปัญหาเรื่องหมอขาดแคลนเท่าไหร่นะครับ

เพราะว่าในกรุงเทพมีทั้งโรงพยาบาลของกรุงของกทม.
ของกระทรวงสาธารณสุขของกลาโหม
ของยุติธรรมของโรงเรียนแพทย์ครับ
กลายเป็นว่าผู้ป่วยเนี่ยสมมุตินะฮะเป็นปอดบวมนะ
อยู่ที่จอมทองที่เชียงใหม่เชียงรายเนี่ยนะครับ

ปรากฏว่าเป็นที่กรุงเทพเนี่ยอาจจะอันตรายกว่า

และคำถามบวกหนึ่งคำถามสุดท้ายท่านประธานพอเกินเวลาไปนิดเดียว
ท่านประธานสไลด์ถัดไปครับ
ท่านนายกเนี่ยได้พูดถึงเรื่องนี้ครับ

แต่ครั้งนี้เรามีศัพท์ใหม่เพิ่มมาอีก

ผมไม่แน่ใจว่ากัญชาทางการแพทย์ก็การแพทย์แล้ว แล้ว
และสุขภาพที่ท่านเติมมานะฮะ

คือสุขภาพจิตสุขภาพใจ

แล้วท่านจะสร้างมูลค่าเพิ่มในเชิงเศรษฐกิจ

อย่างที่ท่านอดีตรัฐมนตรีว่า

ท่านจะสามารถได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ
ท่านจะได้สามารถส่งออกไปได้ถูกต้องไหมครับ
แต่อันนี้ก็เลยอาจจะต้องฝากผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายก
แล้วก็ท่านรัฐมนตรีด้วยว่าท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข
ว่าอาจจะต้องให้ไปคุยกับท่านรัฐมนตรีกลาโหมหน่อยนะครับ

ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้ท่านครูสุธินทราบหรือยังว่า

อันนี้รบกวนปรึกษากันนิดนึงแล้วเล่าให้พวกผมฟังหน่อยนะครับว่า

ถึงท่านนายกแล้วก็ถึงท่านอาจารย์ชลน่าน
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
ตอบให้พวกเราฟังชัดได้ไหมครับว่า
กัญชาเป็นยาเสพติดหรือไม่